คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast
เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ
ใน อี พี ที่สี่สิบสี่เข้าไปแล้วสวัสดีอย่างเป็นทางการตาครับผม
สวัสดีครับบอยครับ ครับผม อะ อี พี นี้ก็น่าจะเหมือนเดิมพี่บอย
ครับผม เราบอกไปแล้วว่า อี พี นี้เราจะเล่าเรื่องราวของ เราสปอยไปหมดแล้ว
โชเซมูรินโย อ่าแล้วพอเราเล่าไปแล้วเราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิม
เพราะนี่ดูจากสคริปต์ที่ถือในมือนี้ ก็ก็ไม่ได้เบาบางนะ เป็นไงฮะ
ก็น่าจะมีเวลาใช้เวลาอยู่ประมาณนึง โอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของ
ตอนปิดรายการอ๋อจะเอาตั้งแต่ต้น เอาตั้งแต่ตอนต้นเลยก็ได้ก็คือว่า
หลังจากจบ อี พี ที่สี่สิบห้าเราจะมีการพักเบรก พักครึ่ง พักครึ่ง
พักครึ่งเวลา โดยประมาณโดยประมาณโดยประมาณหนึ่งเดือน ใช่สักหนึ่งเดือน
ก็เอ็กซ์ไทม์ก็น่าจะกลับมาอีกทีก็น่าจะช่วงใกล้เปิดฤดูกาลไปเลย เนาะ
หรือเปิดไปแล้วนะเดือนหนึ่ง การมันเปิด วันที่เจ็ดสิงหา อ่า
ก็น่าจะ น่าจะช่วงนั้นพอดีน่าจะช่วงนั้นพอดี ไล่ไล่ช่วงนั้น เพราะว่าเราก็ทำมา
จะครบปีแล้วก็ก็ถือโอกาส เป็นแบบมีแบบเอ่อเป็นเป็นซูเปอร์โบว์แล้วกันเป็นแบบ
โชว์พักครึ่ง อ่าพักครึ่งซึ่งพักครึ่งอย่างที่บอกอะ
เราก็จะมีการอัปเดตเรื่องราวต่างเนาะอาจจะเป็นอาจจะเนาะ
อาจจะเป็นยี่สิบทีมในพรีเมียร์ลีก อ่าหรือหรืออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะ
ลองติดตามกันดูนะครับก็แจ้งข่าวไว้ก่อนว่าหลังจาก อี พี ที่สี่สิบสี่
เราจะ เออ อี พี ที่สี่สิบห้าอีกหนึ่ง อี พี สี่ห้าพี่
หลังจากนี้นะก็จะมีพักครึ่งพักเบรก นะ ใช่ ส่วน episode พิเศษอะไรพวกนี้
ก็คือถือว่าเป็น ต่อเวลาเอ่อเขาเรียกอะไรทดเวลาบาดเจ็บ อ่า
ทดเวลาบาดเจ็บทดเวลาบาดเจ็บ นะครับอะก็ แจ้งข่าวเรียบร้อยแล้ว
สำหรับ Extra Time ในภาพรวม เรามาลง detail ครับผม
กันใน อี พี นี้กันดีกว่า ครับผมก็เป็นเรื่องราวของ

ก็ไม่ได้น่าหมั่นไส้ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ก็ต่างกันอยู่นะถ้าถ้าเทียบตามแบบภาษาอังกฤษก็ต่างกันอยู่นิดนึงอยู่นิดนึงก็
คือมันอาจจะไม่ใช่สี่สิบหกอะไรหรอกแค่

มันเหมาะกับอีกตัวเลขหนึ่งมากกว่า อ่า
มันไม่เหมาะกับ หลักสี่

เมื่อกี้คาดหวังว่าจะเล่นมุกอันนี้
ลุ้นอยู่ว่า มันจะออกท่าไหน ลุ้นอยู่ว่าใครจะเล่น
ยังไม่ถึงสิบทีมเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ

เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งบอลถ้วยในประเทศ
มันก็คือมันต้องมีถ้วยยุโรปหนึ่งอัน

แล้วถ้วยบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
แล้วก็แชมป์แชมป์ลีก

เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นหนึ่งในถ้วยใหญ่
สมมุติถ้าอีกนิดนึงก็คือ

ตามหลักเขายังไม่นับ อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ก็เข้าใจกันได้ว่าบางทีมอาจจะได้ได้สามแชมป์
แต่ว่าเป็นแชมป์อย่างนั้นก็ไม่นับนะครับ
ซึ่งจริงๆของลิเวอร์พูลตอนนั้นเขาลุ้นสี่ด้วย

เอาจริงไม่ได้อวดอ้าง
แต่ว่าแค่ได้ลุ้นก็ยากแล้ว

เพราะว่าปกติเนี่ยฤดูการหนึ่งสามสิบแปดใช่ไหม
บอลถ้วยบอลยุโรปอีกสิบกว่าเกมรวมกันอะ
ถ้าต้องไปเล่นบอลถ้วยด้วย
มันเผลอๆบางนักเตะบางคนอาจต้องเล่นถึงเจ็ดสิบสองเกมต่อปีอะ ใช่
ก็ลิเวอร์พูลปีนี้คือหกสิบเอ็ดแมท

นี่คือยันสุดซอยทุก
จริงๆของลิเวอร์พูลไปดูที่โมซาร่าเลยว่า ลงกี่เกมซีซั่น เนี้ย อืมอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ น่าจะ ลงเยอะที่สุดด้วย
ใช่ใช่ โหดมากนะสำหรับซีซั่นหนึ่ง
สำหรับนี่คือคือเกือบดับเบิลเข้าไปเท่าตัวหนึ่ง
ในการเตะบอลลีกโหดมากโหดมาก
ซึ่งอย่างที่บอกครับเป็นไปไม่ได้เป็น

แล้วโดย squad depth อย่างลิเวอร์พูลอย่างที่เราคุยกันไปแล้วเนาะ มัน อืม

นะครับ อันนี้เราก็กลับมาที่เรื่องของมูลินโยนะครับ
ก็ มันคือมันคือ
ฤดูการที่มูลินโยสามารถพาอินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เนี่ย
มันคือฤดูการสองพันเก้าถึงสองพันสิบ
ซึ่งซีซั่นเนี่ยเป็นฤดูกาลที่สองของมูรินโญ่กับอินเตอร์มิลาน นะครับอืม
เพราะว่าอินเตอร์มิลานในปีแรกของมูลินโยเนี่ย

คือตอนนั้นบอลอิตาลีมันฟุบลงไปเยอะมาก
คู่แข่งของ ใช่คู่แข่งของอินเตอร์ในสมัยนั้นอะ ช่วงดาว
ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีแค่โรม่าทีมเดียว

ทีมก็เลยกลายเป็นทีมกลางตารางอะไรอย่างนี้
มันถือว่าเป็นเรื่องแบบปกติ
ซีซั่นต่อไป เราจะเป็นแชมป์ยุโรป นี่เขา บอกตั้งแต่ตอนนั้นเลยอืม
แล้วตอนนี้เขาต้องการที่จะสร้างอนาคตให้กับทีม
การชักจูงผู้เล่นผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
ทันทีก็คือช่วงปีสองพันเก้าก็คือ จบฤดูกาลของที่ที่เอ่อได้แชมป์ กับ ตกรอบพอแมนยูก็ต้องเริ่มทำงานทันที อืมอือฮึ
ไม่รอให้ให้ปิดรูปการณ์แล้วค่อยทำงานไม่

ทำให้ในฤดูกาลสองพันเก้าถึงสองพันสิบเนี่ย

ผมจะไล่เลียงจากตัวละครที่สำคัญก็คือ
การซื้อเดียโกมิริโตนะครับ จากเจนัวยี่สิบแปดล้านยูโร

แล้วก็ไปได้ซาเมลแอโต้
อันนี้คือหนึ่งในดีลตัวแถมจากฟลาตันอิบราฮิโมวิช อืม
แล้วก็มีเวฟลี่ชไนเดอร์จากเรอัลมาดริดนะครับสิบห้าล้าน
เตียโกมัตต้าจากเจนัวครับอีกสิบล้านมาช่วยเสริมกองกลาง
ดูจากราคาไม่ได้สูงมากมายนัก
แต่จ่ายหนักนะถ้ารวมกันถือว่าจ่ายหนัก

นั้นแต่ว่าดูจากชื่อแล้วก็คือยกระดับได้เลย

แล้วที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ยคือนักเตะประสบการณ์หมดเลย

แต่ว่าในบอลเซเรอาเขาถือว่าตอนนั้นยิงสลุดเลย

คือยิงเป็นเข้าอะครับ
แบบตัวเป้าเก่งอย่างนี้เขาเลยต้องซื้อมา
คือยอมเสียเงินยี่สิบแปดล้านเพื่อนักเตะสามสิบปีอะ

มันคือวินนาวจริง มันคือวินนาวจริง
คือไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพื่ออนาคตใดแล้ว

ด้วยเรื่องของค่าเหนื่อยหรืออะไรก็ตามแต่
สิเออ ใช่นะครับ

แทบจะทุกทุกส่วนของทีม
โกก็ใช่กองหลังก็มีกองกลางก็

ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะเพราะว่ามันต้องการปรับจูนทีมเยอะมากคือ
มันก็คือการซื้อนักเตะจำนวนมากเหมือนกัน
แล้วมันก็ต้องการเวลาในการปรับทีมให้แบบมันเหมาะสมที่สุด
ซึ่งมันก็ใช้เวลา อยู่เกือบทั้งฤดูกาลอยู่เหมือนกันถ้าว่าจริงๆคือ

มันก็มีบางช่วงที่แบบสะดุดเหมือนกันก็มี
ก็มีนอนมาบ้างแต่บางทีก็นอนหลับลืมไป
ใช่เป็นเป็นกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต้องใช้คำว่าจำไม่ผิดด้วย
เพราะว่ายังหาแผนที่ลงตัวไม่ได้
ก็คือมี กองกลางที่อยู่บนสุด กับล่างสุด แล้วก็อยู่ตรงกลางสองคน ก็มีนะครับ บนสุดแล้วก็ล่างสุดอ่า

จะไม่ค่อยมีปีกก็ก็เป็น กองลุกตัวกองหน้าตัวลุกอะไรพวกนี้เป็นแบบทางออกริมเส้นบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ
แล้วก็ค่อยๆปรับไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็แผนที่เรียกว่าสำเร็จก็คือ อือฮึ

นี่ก็เป็นณเดชน์ของยุคนั้นนะ อ่า ก็ยอมเหมือนกัน เออก็ ตอนแรกก็เหมือนกับไม่ค่อยพอใจเพราะจริงๆ เขาก็ไม่ค่อยอยากเล่น อ่า

กองหน้าตัวหลอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอโต้ต้องขยับไปเล่นริมเส้นเหมือนกัน
ซึ่งมันก็ไม่ค่อยอยากจะ
แล้วก็มันเล่นได้ดีด้วยเล่นได้ดีด้วยนะครับ
เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดของของเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ

เขามีสารพัดไอเดียด้านฟุตบอล เป็นร้อยแปดพันเก้าเลย
ถ้าสังเกตให้ดีก็คือว่า ในเกมนัดชิงเนี่ย

ซึ่งในลูกเนี่ยถ้าไปนับดีก็คือสี่จังหวะก็ได้ประตูแล้วนะครับ
จะเอาแชมป์วันนี้ หรือจะเอาแชมป์วันหลัง
คือมันการมันการมันการให้นักเตะเลือกเลยครับว่า
ถ้าไม่เอาแชมป์วันนี้วันต่อไปคุณอาจจะไม่ได้แชมป์แล้วนะ

เขามีความมั่นใจตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเลยว่าอินเตอร์มิลานจะชนะเกมนี้อย่างแน่นอน อืม
แต่มันมาจากว่า กลยุทธ์ของอินเตอร์มิลานตอนนั้นเขาวางไว้ดีแล้ว
เขาจะจัดการและรับมือยังไงและเขาเชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันจะอยู่ในมือเขานะครับ อืม
แล้วก็ลูกที่สองของอินเตอร์ที่ได้มาก็คือจังหวะ counter attack เหมือนกันก็คือว่า
ซึ่งก็หลอกหลังหักเหมือนกันครับจังหวะนี้ถ้าถ้าใครดูไฮไลท์นะครับ
แล้วก็บอกแล้วก็บอก ถ้าใครได้ดูก็คือมูรินโญ่จะทำมือแบบเนี้ย
เรียกอะไรคามดาวอะ อ่าอ่าทำท่า ใจเย็น อืม ใจเย็นเพราะ ว่า
เป็นการส่งสัญญาณแล้วส่งข้อความบอกทุกคนที่อยู่ในทีมตอนนั้นว่า
ขอให้อยู่ในความสงบ เออเพราะตอนเนี้ย อืม
ทุกอย่างในเกมนัดชิงตอนเนี้ยอยู่ในมือพวกเราแล้ว อ่า อ่า
อยู่ในมือของอินเตอร์มิลานอยู่ในมือของมูลินโยทุกอย่างมันอยู่ในมือแล้ว
เพราะ สองศูนย์ มัน ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับสถานการณ์ด้วย นะครับ อืม อืม
อย่างไรก็ตามมูรินโญ่เขาก็ พูดในในการให้สัมภาษณ์ว่า
ฟุตบอลมันไม่แน่ไม่นอนมันสามารถทอยศหักหลังเราได้เสมอ
สิ่งสำคัญที่ มูรินโญ่พยายามจะสื่อให้กับนักเตะทุกคนก็คือว่า
จงมีสมาธิกับเกมนั้นต่อไปแม้ว่าเราจะนำสองศูนย์ก็ตาม
คืออย่าประมาทนั่นแหละอืมนะครับ คราวนี้เป็นตัวของชูโรเซซ่าครับ
ซึ่งเป็น ผู้รักษาประตูชุดสามแชมป์นะครับเขาบอกว่า
นั้นจริงจริงมันเป็นซีซั่นที่ยากมากของอินเตอร์มิลานจริงจริงเพราะรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย
เราอยู่กับบาเซโลน่า รอบสองเจอเชลซี ตอนรอบตัดเชือกไปเจอกับบาร์เซโลน่าอีกรอบหนึ่ง อืม อืม อืม
นะครับแล้วนัดชิงก็เป็นบาเยิร์นมิวนิก สะท้อนว่า มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเลยที่ อืม
มิลานมาถึงจุดนี้ได้นะครับ แต่จุดที่ทำให้อินเตอร์มิลานได้เปรียบในตอนนั้นก็คือ
เรามีเทรนเนอร์ที่ชื่อว่าโชเซ่มูรินโญ่ อืม ซึ่งเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับทุกทีม อ่า
ที่เขาอยู่ แล้วมูรินโญ่ก็คือส่วนสำคัญของความสำเร็จใน อืม
ซีซั่นนั้น นะครับ ในเกมนัดชิงเนี่ยซีซ่าบอกว่า ตอนที่เขี่ย อืม
ครึ่งหลังเขียบอลครึ่งหลังเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก อืม อืม
เยิร์นเล่นบอลได้เร็วมาก direct ไม่อาจจะไม่ direct แต่ว่า เคลื่อนที่ไวเพื่อที่จะ
เอาประตูตีเสมอให้ได้นะครับ ซึ่ง ในช่วงไม่กี่วินาทีของ อืมอืม
ครึ่งหลังเนี่ยชูโดเซซ่าเขาสามารถเซฟลูกยิงของ
มัสมูลเลอร์ได้ ก็คือเป็นการเซฟด้วยขานะครับ อืม
ซ่าบอกว่าถ้าหากพวกเราเสียประตูตอนนั้นเนี่ย อืม
บรรยากาศของเกมมันคงจะไม่ใช่แบบนี้แน่

ใช่แต่พอที่เราเซฟได้
ไม่เสียประตูในช่วงไม่กี่วินาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ย
มันทำให้สถานการณ์ทั้งหมดยังอยู่ใน
สถานการณ์ยังอยู่ข้างพวกเรานะครับ
แล้วก็ จากนั้นในช่วงประมาณช่วงกลางครึ่งหลังเนี่ย
แล้วเขาจะปั่นอ่าลากแล้วก็ปั่น
แล้วใจยิ่งมายิ่งเซฟ ได้อย่างนั้น ใจยิ่งมา
คนอื่นเพื่อนเห็นก็แบบโอ้นี่ใช่ใช่ใจมันมา
แล้วเซซ่าเขาบอกอีกครับว่า ในช่วงการประชุมเซชั่นสุดท้าย
ก่อนที่จะ ลงเล่นในเกมนัดชิงเนี่ย
นักเตะทุกคนฟัง อืม
เขาบอกเลยว่า ในเก้าสิบนาทีเนี่ย
บาเยิร์นมิวนิกจะเล่นยังไงเล่น แบบไหนทำอย่างไรเข้าทำยังไงนะครับ อืมอืม
อะไรที่ว่าจะเกิดขึ้นในสนามเนี่ยมูรินโญ่สามารถร่ายยาวให้กับนักเตะทุกคนฟัง
แน่นอนว่า ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่มูลินโยพูด
แต่สิ่งที่มูลิโยพูดนั้นมันเกิดขึ้นจริงเสียเป็นส่วนใหญ่
อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งความเจ๋งมันคือจะบอกว่า เฮ้ย ไอ้ที่ไอ้ที่มูรินโญ่พูดมาเนี่ยเผลอๆ โค้ชของบาเยิร์นเองอะ
อาจจะพูดไม่ได้เท่า เท่ามูรินโญ่ด้วยซ้ำ นะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆมูรินโญ่น่าจะศึกษามาค่อนข้างแน่น ใช่ใช่ ใช่
รินโยเป็นคนที่ทำข้อมูลคู่แข่งอะได้แบบ ไร้ ที่ติ อืม ได้ดี มากอืม
ไม่นั้นอะอย่างเมื่อกี้ถึงถึงแซวไงว่าเผลออะ
โค้ชโค้ชฝั่งนี้ทำข้อมูลของทีมตัวเองพูดได้ไม่ดี
เท่ามูรินโญ่ด้วยซ้ำ ใช่อันนี้อันนี้นอกเรื่องนะครับ
มีอีกคนนึงที่เขา เล่าลือกันว่าเป็นคนทำข้อมูลคู่แข่งได้ดีที่สุด
อีกคนหนึ่ง คนนั้นคือเอริกเทนฮาก อืม โอ้ อันนี้น่าสนใจ อ่าผมนอกเรื่องนิดนึงก็คือว่า

แล้วก็ในปีสองพันยี่สิบสองนะครับตอนนี้
ได้ดีอยู่แล้วแหละ ก็คือเอามาเชื่อมเอามาเชื่อม เข้าใจว่าอย่างนั้น นะครับ อืม อืม ก็เหมือนไม่ไม่ได้มาเอามาเป็นผู้ช่วยจริงจังหรอก อืม
ตัวเชื่อม ตัวเชื่อมกับนักเตะกับ ทีมงานต่าง

แล้วก็คิดว่าจากสถานการณ์ข่าวสารตอนนี้ก็น่าจะ ใจเต้นกันอยู่ประมาณนึง
มารอลุ้นกันว่าว่าสาม สามตัวที่เป็นข่าวอยู่จะได้ไหม นะอ่านะครับ
สุดท้ายครับชูโดเซซ่าบอกว่า
พวกเรา หรือทีมอินเตอร์ในชุดนั้นนะครับ
ก็คืออยู่กันแบบพี่น้องจริงจริง อืม
โดยที่มูลินโยคือคนสำคัญในสายสัมพันธ์อันนั้นนะครับ
มูลินโยคือคนที่รวบรวม นักเตะเข้าไว้ด้วยกัน นะครับอืม
เมื่อผมผมก็คือเซซ่า มองย้อนกลับไปครับบอกว่า

สำหรับผมแล้วมูรินโญ่คือพ่อ
ผมไม่เคยมองเขาเป็นหัวหน้าของพวกเรา
เขาคือพ่อที่พยายามทำทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับลูก

ยังรอ อืม นะครับ
คนนี้เป็นนักข่าวอิตาลีเขาวิเคราะห์ความสำเร็จสั้นๆของอินเตอร์มิลานในยุคนั้นบอกว่า
มูนิโยได้ปลูกฝังความเป็นผู้ชนะให้กับผู้เล่นทุกคน นะครับ อืม
แล้วก็มูลินโยเป็นมากกว่าผู้จัดการทีม
เขาได้ชักนำ ความเป็นผู้นำเนี่ยในห้องแต่งตัว
เขาปลุกใจนักเตะทุกคนเหมือนกับว่าเขาคือนักการเมือง

มีการปลุกอะไรอย่างนี้ในลักษณะนั้นนะครับ
แล้วก็เมื่อจบเก้าสิบนาทีครับก็ เป็นอินเตอร์มิลานที่เอาชนะอืม
บาเยิร์นมิวนิกไปได้นะครับ หลังการคว้าแชมป์นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นทุกคนก็กำลังจะขึ้นรถบัสไป
เพื่อที่จะไปโรงแรมแล้วก็อาจจะไปปาร์ตี้อะไรกันต่อนะครับเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้เดินทางไปกับ นักเตะในชุดนั้นก็คือ
โชเฟ่มูลินโย นะครับ เขาเลือกที่จะไปรถส่วนตัวของตัวเอง อืม อืม
เมื่อรถของบูรินโยขับออกมาครับเขาได้เห็นมาโกมาเตดัสซี่
ซึ่งเป็นกองหลังตัวแกร่งเป็นฮาร์ดแมนนะครับ ยืนรออยู่ด้านนอก
มูลินโยก็เลยหยุดรถของเขาครับแล้วก็ลงไปสวมกอดกับมาเตรัสซี่
เท่จริง เออ คือต้องบอกอย่างงี้ครับว่ามาเตเลซี่ในในชุด
อินเตอร์มิลานชุดสามแชมป์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นตัวหลัก
เป็นตัวสำรองอืมคือได้ลงเล่นแค่สิบสองเกมในเซเรีย
กับสี่เกมแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ว่ามาเตรัสซี่เขาเข้าใจครับว่า
ของเขาอะมันคือการเป็นแบ็คอัพ นะครับ แล้วเขาก็รู้ดีว่า
สิ่งที่มูลินโยทำตอนนี้มันคือทำเพื่อทีมจริง
เพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยไม่มีความรู้สึกใดที่จะต้องโกรธแค้น
ตรงกันข้ามเขารู้สึกนับถือมูลินโยเป็นอย่างมากด้วยซ้ำ นะครับอืม
เขามีเป้าที่เขาเล็งเหมือนกันก็คือการคว้าบอลยุโรป เออ อืม
แล้วทุกคนก็มุ่งมาที่โกเดียวกันนะครับ แล้วทุกคนก็ ทุกคนใน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ อาจไม่ใช่ร้อยอาจจะเป็นพันเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ อืม อืมอืม
เขาก็อธิบายในภายหลังครับว่า
สาเหตุที่เขาไม่เดินทางไปกับทีมตอนนั้นเพราะเขาตัดสินใจล่วงหน้าไปแล้วว่า
ประเด็นสำคัญก็คือถ้าหากเขาตัดสินใจขึ้นรถบัสของทีมวันนั้นเนี่ย
เพราะเขารู้ใจตัวเองดีว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ ด้วยความที่เขามีอารมณ์ร่วมกับนัก เตะในชุดนั้นมากเกินไปเนี่ย อืม
มันทำให้เกิดความรู้สึกว่าถ้าหาก ขึ้นรถบัสจริงๆ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป

ทุกคนจะทำให้รู้สึกว่า เราต้องอยู่กับทีมนี้ต่อไป
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือการหักดิบไปเลย
เลือกที่จะไม่ไปเดินทางกับทีมแล้วก็จบความสัมพันธ์ที่ตรงนั้น
เพราะถ้าหากไปต่อกันเมื่อไหร่เนี่ย ทุกอย่างมันที่เขาวางเอาไว้มันก็จะต้องเปลี่ยน

แล้วประเด็นสำคัญตรงมันอยู่ตรงที่ว่า หลังจบเกมตอนนั้นเนี่ย
มูลินโยกับเรอัลมาดริดเขายังไม่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกัน
เพราะการตกลงด้วยปากเปล่ามันหมายความว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
นั่นแหละทำให้ทุกอย่างมันเลยผสมปนเปรวมกันว่าโอเคงั้นขอเดินทางไปคนเดียว อืม
แล้วก็ย้ายไปคุมกับ เรอัลมาดริดหลังจากจบฤดูกาลนั้นนะครับ
บูรินโญ่บอกว่าการติดต่อของเรอัลมาดริด ในปีหลังปีสองพันสิบเนี่ยมันเป็นครั้งที่สามอืม

แล้วเขาบอกว่า มันมันคงเป็นเรื่องยากจริงๆสำหรับคนหนึ่งคนที่จะปฏิเสธเรอัลมาดริดถึง สามครั้ง อืม อืม
แต่จริงๆตอนนี้มีแล้วนะ เอ็มบัปเป้ อืม เอ็มบัปเป้ปฏิเสธไปสามครั้งแล้ว อันนั้นเอ็มบัปเป้หรือหรือต้นสังกัดที่มันปฏิเสธ อ๋อโอเคโอเค อ่า อันนี้เอ็มบัปเป้ครับ คือเอ็มบัปเป้เนี่ย เขาเคยปฏิเสธตอนอายุสิบสาม แล้วก็ปฏิเสธ
แล้วก็มาปฏิเสธล่าสุดก็คือปีสองพันยี่สิบสองก็คือสามครั้งนะครับ
แต่มูลินโยเขาไม่ได้บอกว่าไอ้ปฏิเสธทั้งสองครั้งก่อนหน้ามันเกิดขึ้นตอนไหน
แต่ว่าผมพอเดาได้
ก็คือว่าครั้งแรกน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสี่

ก็คือมูลินโยปฏิเสธเรอัลมาดริดแล้วไปคุมเชลซี
อันนี้เดานะน่าจะเป็นอย่างนั้น

ก็คือหลังถูกเชลซีปลด มูรินโญ่ก็เลือกว่างงานไป พักหนึ่ง
แล้วก็มาคุมอินเตอร์มิลาน แล้วก็สุดท้ายก็ปฏิเสธไม่ได้ครั้งที่สาม

ก็คือไปได้แชมป์ที่เบอร์นาเบลก็เหมือนอยู่ต่อ
ใช่เหมือนอยู่เบอร์นาเบลต่อเลย เหมือนอยู่เบอร์นาเบล
ก็อารมณ์ว่าคงจะนั่งรถไปเพื่อไปคุยสัญญาต่อเลย

รินโยบอกสุดท้ายครับว่าจนถึงทุกวันนี้ครับ
พวกเราพวกเราก็คือนักเตะในชุดนั้นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ผมไม่มีวันลืมเลือน

ใช่ครับผม นะมันแบบ เออมันมัน
มันเห็นมุมมุมความแบบละเอียดอ่อนของ นะ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่

คือเรารู้ว่าแบบเออเขาแข็งกล้าวหรือเขาหยาบกระด้างในการ

อยู่ที่ว่า โอกาส และเวลา มันจะ ลงแค่ไหนแต่ คือ มันยังเล่าได้อีกนะครับ อ่ามันประจวบเหมาะตรงไหน อืม อืม
มีสีสัน อ่าเป็นสีสันของของวงการฟุตบอล ในหลายๆลีกอะเขาก็ไปคุมมาหลายลีกแล้ว นะครับ เขา
เขาไปหมดแล้วยกเว้นแค่ฝรั่งเศสนะ มันมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนว่าจะได้ไปแล้วแต่ไม่ได้ไป อ่าใช่ยังไม่มีฝรั่งเศสอืม
ทั้งเรื่องฝีปากทั้งเรื่องคอนเทนต์เรื่องทุกอย่าง

เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ในด้านในด้านนี้จริงนะครับก็
เสียงมาได้ส่งเสียงมาได้แบบอยากฟังเรื่องมูรินโญ่อีกเนี่ยมีให้เล่าครับ
เพราะว่าผมก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของมูรินโญ่เหมือนกัน อืม
นะครับ อะก็ ก่อนที่จะปิดซีซั่นปิดปิดเขาเรียกอะไรนะปิดพักครึ่งก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ

นะครับก็เป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงเบรกนิดนึงนะครับ
เพราะว่าเราก็ทำกันมาต่อเนื่องแทบจะ แทบจะทุกวีคเนาะ หนึ่งปี
มีขาดไปหย่อนหย่อนไปนิดหน่อย ตาม ช่วง ปีใหม่สงกรานต์นิดนึงอะไรเงี้ยอ่าครั้ง สองครั้งตามตาม สถานการณ์ครับก็ ก็นอกนั้น
ก็ไล่กันมาทุกวีคก็ค่อนข้าง ล้าพอสมควรกับการหาข้อมูล
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีเฟสตัวเองกันใหม่นะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวคงกลับมาเต็มรูปแบบสตรีมกันอีกทีในช่วง ใกล้ๆลีกเปิดนะครับ ครับ อืม
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือวันเสาร์บ่ายสอง
ก็ช่วงที่เราพักเบรกเนี่ยก็ไปไล่เก็บได้ มี ใช่ใช่
เชื่อว่ามีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ ทั้งรู้แล้วแล้วก็รู้ลึกกว่านี้ได้อีกหรือ

ใช่ใช่ก็จะเห็นภาพรวมของวงการฟุตบอล อยู่เหมือนกันนะครับ

แต่แต่ก็มันก็สี่ห้ามันมันมีตัวคอนเทนต์อยู่คนหนึ่ง อืม
คนนี้เป็นตัวเอ๊ด้านคอนเทนต์เหมือนกัน
ใช่แล้วก็สี่สิบห้า คนเดียว

เชื่อว่าทุกคนที่ถ้าดูบอลในอายุไล่พวกเรา

ถ้าพูดถึงเลขสี่สิบห้าแล้วพูดถึงนักบอล

แต่ก็อาจจะหยิบมาช่วงชีวิตหนึ่งของเขาแล้วกันเพื่อ

อาจจะคุยเรื่องคนนั้นแหละอ่าคนนั้นแหละ
คนที่คุณเคยเห็นน้ำตาเขาแล้วนั่นแหละ
เคยเห็นทุกอย่างของเขาแล้ว นะครับ
ก็ติดตามกันดูว่าเราจะหยิบยกประเด็นไหนของ

วันนี้ก็ไปกี่นาทีแล้วเนี่ยจะ

สำหรับโจเซ่มูลินโย นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิม ครับผม
ก็จะคุยกันง่ายหน่อยนะครับ

Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที